ป่วยแบบหลายเทือหลายครั้งหลายคราวมากค่ะ
ล่าสุดนะคะได้เช็คอาการของพ่อใหญ่หม่ำกันนิดนึงล่ะค่ะ
หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวที่บ้านค่ะ

มิกมิกมิกลูกชายไอหม่ำ
ใช่เมื่อวานเขาเปิดตัวหนังไง
เขาก็มาอัปเดตเนี่ยค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่า
พ่อเนี่ยกลับบ้านปุ๊บก็พุ่งไปทำงานปั๊บนะคะ
ทั้งที่กระดูกกระเดี้ยวยังไม่ทันเข้าที่เข้าทางเลยค่ะ

งานนี้ลูกหลานเป็นห่วงกันแบบ

เศร้าเศร้าจักหน่อย

ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วครับยาลดลงแล้ว
แต่ว่าที่ที่ยังไม่ดีคือ

แล้วเขาฟังเราไหมหรือเขาแอบยังดื้อๆอยู่ มี

ผมล้มแล้วพ่อผมเป็นคนมีจังหวะมีทักษะเพราะพ่อผมเล่นยิมนาสติก
พ่อผมเล่นยิมนาสติกแล้วพอเขาล้มเขาล้มเขาล้มอย่างนี้ลง
ก็ล้มลง ในครอบครัวไม่สามารถมีใครห้ามพี่หม่ำได้เลยใช่ไหมกับการ

พ่อนะคะไอ้มัมเห่าโอ้โหไฟแรงไหลอีหลีค่ะ
คือย้อนกลับไปเนี่ยคือช่วงสงกรานต์ไงแกลื่นพืช ลื่น พื้น ใช่เออ ที่ ล้ม แล้วก็ซี่โครง ใช่
ล่ะหักไปตั้งสามซี่อะ นะคะ ก็เลยต้องแบบว่าทำใหม่หมดนะพื้นบ้านไม่ให้มันลื่นนั่นเองค่ะ
ที่หลานสาวต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะเพราะว่ากระดูกหักเหมือนกัน

กังวลใจมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะคุณมินก็อัปเดตว่าทุกอย่างโอเคหมดแล้วค่ะ
หลานหายดีแล้วค่ะส่วนพี่หม่ำแม่มดและคนในครอบครัวนะคะ
ภาษาอีสานบอกว่าเตรียมจัดเสร็จไงเลยค่ะ
สะดอกเคาะนะคะเพราะว่าโอ้โหทั้งตาทั้งหลานมันเจอหลายเรื่อง
มันปวดหัวอีหลีนะคะก็ขอให้หมานเห็งก็เรื่องไม่ดีผ่านพ้นไป
ขอให้ไอ้มัมนะคะไอ้ไงของเฮาเนี่ยก็คือเฮงปังแล้วค่ะ
ใช่ค่ะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ไม่ต้องตามมานะเคาะกรรมทั้งหลายนะ ส่วน จริง